วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาสองพี่น้องที่ก่อคดีใช้ค้อนทุบศีรษะเจ้าของโฮมสเตย์ที่จังหวัดจันทบุรีจนเสียชีวิตคาห้องพักแล้วก็เอาทรัพย์สินของเขาไปไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็หวิดถูกญาติของผู้ตายนั้นรุมประชาทันติดตามจากรายงานครับ
สร้างความคับแค้นใจให้บรรดาญาติของนายสิงเดชโพโชธอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าของโฮมสเตย์แห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีไม่น้อย
หลังนางสาวจุธามาชุ่มอภัยอายุ ยี่สิบห้า ปีแฟนสาว
ร่วมมือกับพี่ชายตัวเองฆ่าสามีหวังชิงทรัพย์
แต่หนีไปไม่รอดถูกตำรวจจับตัวได้ก่อนนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่โฮมสเตย์จุดเกิดเหตุ
ขณะที่ตำรวจคุมตัวสองพี่น้องผู้ต้องหาลงจากรถตู้เดินเข้ามาภายในโฮมสเตย์
ได้มีญาติพี่น้องของผู้ตายอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นพุ่งฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ตรงเข้ามาทำร้ายสองผู้ต้องหาก่อนจะถูกกันตัวออกไป
นายสารวุฒิชุ่มอภัยพี่ชายของนางสาวโบบอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะบันดาลโทสะที่เห็นน้องสาวถูกฝ่ายชายทำร้าย
เงินที่ได้ไปเอาไปทำอะไร แล้วทำไมถึงถึงต้องทุบเขาด้วยครับ ไม่ได้เอาตังค์ไปครับ เอ่อ
ผมมาเรื่องที่ว่าเขาทำร้ายน้องผมครับ เรื่องอื่นผมไม่ทราบ เลย เราชิงทรัพย์ไปด้วยใช่ไหม
ชิงทรัพย์ผมไม่ทราบครับ ผมนึกว่าของน้อง เหตุนี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่ของวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ผู้ตายอยู่กับนางสาวโบแฟนสาวเพียงสองคนภายในห้องและคาดว่าผู้ตายน่าจะหลับอยู่เพราะเป็นช่วงเช้ามืด
จากนั้นนายสารวุฒิพี่ชายของโบขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านริมสระน้ำ
ก่อนจะเดินไปหยิบค้อนที่วางอยู่ใกล้ประตูห้อง
ซึ่งเป็นที่เก็บอุปกรณ์ก่อสร้าง
โดยมีน้องสาวซึ่งอยู่ในห้องกับผู้ตายเปิดประตูให้
จากนั้นนายสารวุฒิเข้ามาในห้องใช้ค้อนทุบตีหัวผู้ตายจนเสียชีวิต
แล้วทั้งสองคนก็ขโมยทรัพย์สินแล้วหลบหนีไป
พ่อของผู้ตายยอมรับรักลูกสะพ้ายคนนี้มาก
แม้จะคบหากับลูกชายได้เพียงไม่กี่เดือน
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องที่ทำให้หมางใจกัน
รักเหมือนลูกอะไรไปเราเป็นคนต่างนี้มันก็อ้านพ่อซื้อนี่หนูซื้อนี่มาให้ เขาจะให้ตังค์พันเลยก่อน จะตายกันเนี่ยปีใหม่ หลังจากเกิดเหตุลุงจะอโหสิกรรมให้ลูกสะใภ้ไหมครับ
มีไรแล้วมีไรแล้ว
โหสิให้มันไหมให้ผมเป็นไปแล้วอะ
แต่ว่าตั้งใจจะพูดว่าอีหนูทำไมทำแล้วปล่อยอย่างนี้นะ
พ่อไม่เคยรังเกียจหนูเลยนะรักหนูจริง
ตำรวจแจ้งข้อหานายสารวุฒิและนางสาวจุธามาสสองพี่น้อง
ร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนในเคหสถาน
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ตำรวจแจ้งข้อหารับของโจร
ซึ่งได้จากการชิงทรัพย์
หลังจากนี้ตำรวจจะนำตัวทั้งสามคน
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
มีเหตุการณ์ที่เด็กนักเรียนชั้นมัธยมชายย่านเอกมัย
ได้ยกพวกตีกับนักเรียนช่างกลคู่อริที่อยู่ในย่านเดียวกัน
จนฝ่ายนักเรียนมัธยมนั้นบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งถึงขั้นเอ็นแขนขาด
ต้องผ่าตัดเร่งด่วนแต่ว่าเงินไม่พอครับ
ทางรุ่นพี่ก็เลยระดมทุนขอรับบริจาค
แล้วก็มีประเด็นดราม่าจากเงินบริจาคเกิดขึ้นด้วยนะครับ
เหตุการณ์ที่นักเรียนมัธยมชายสามคน

ถูกนักเรียนช่างกลคู่อริย่านบางจากรุมทำร้าย
โดยมีหนึ่งคนอาการสาหัสเอ็นแขนขวาขาด
ต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนแต่ผู้ปกครองไม่มีเงินพอ
เพราะค่ารักษาสูงประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจเสี่ยงทำให้กลายเป็นคนพิการ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ย่านบางนานะครับ
กระทั่งรุ่นพี่สิทธิ์เก่าของโรงเรียนมัธยมรู้ข่าว
ระดมทุนขอรับบริจาคแล้วก็ได้รับเงินบริจาคมาประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท
นักเรียนชายที่เอ็นแขนขวาขาดได้เข้ารับการผ่าตัดแล้ว
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรขณะที่เพื่อนอีกสองคน
ที่ได้รับบาดเจ็บเช่นกันยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสำโรง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
บริเวณถนนรางรถไฟเก่าโรงเรียนสัมภวุฒิวิทยา
ซึ่งโรงเรียนนี้ไม่ใช่โรงเรียนก่อเหตุนะครับแต่ว่าเป็นจุดเกิดเหตุ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุฝ่ายนักเรียนมัธยมชายห้าคน
ถือมีดมาดักรอคู่อริอยู่ริมถนนแถวหน้าโรงเรียนสรรพวุฒิวิทยา
แต่ฝั่งคู่กรณีนักเรียนช่างกลมีจำนวนมากกว่าเกือบยี่สิบคน
นักเรียนมัธยมจึงสู้ไม่ได้และในจำนวนนั้นสามคนหนีไม่ทัน
เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเขาเคยผ่านเหตุการณ์ลักษณะนี้
สมัยเรียนเช่นกันแต่จะใช้วิธีการหลีกเลี่ยงไม่เผชิญหน้า
เพื่อเอาตัวรอดไม่ท้าตีท้าต่อยตามคำท้าของเพื่อน
และคิดเสมอว่าพ่อแม่ส่งให้มาเรียนหนังสือ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกสงสารผู้ปกครองของเด็กนักเรียน

ถ้าสมมุติเราโดนจับโดนโดน กระทำจนเสียชีวิตหรืออย่างเงี้ย เราก็คือตัดอนาคตของตัวเองไปเพียงเพราะว่าเราแค่รักสถาบันแต่เราไม่ได้รักอนาคตของเราเองเงี้ย

คือพ่อแม่เขาก็ส่งมามาเรียนนะครับ
คือมาหาความรู้มาหาวิชาชีพเข้าตัว
แต่ลูกเขามาทำอย่างนี้มันก็ถือว่า
มันเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ครับ

ได้ตรวจสอบไปยังตำรวจสอนอบางนา
แล้วก็ตำรวจสพสำรงเหนือในพื้นที่สมุทรปราการ
แต่ปรากฏว่าตำรวจทั้งสองโรงพัก
บอกว่าเหตุการณ์นั้นไม่ได้อยู่ในเขตรับผิดชอบนะครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ในเขตท้องที่ของใครกันแน่
สำหรับจุดเกิดเหตุที่ทั้งสองโรงเรียนตีกัน
ส่วนดราม่าเรื่องเงินบริจาคที่รุ่นพี่ของนักเรียนมัธยมที่ถูกทำร้าย
ขอรับบริจาคค่ารักษาพยาบาลแล้วได้เงินมาถึงสองแสนสามหมื่นบาท
แต่ว่าไม่ได้นำไปใช้ในการรักษานะครับ
เพราะว่าเด็กนักเรียนที่บาดเจ็บได้ใช้สิทธิ์สามสิบบาทในการผ่าตัด
ล่าสุดรุ่นพี่ที่เปิดรับบริจาคออกมาชี้แจงนะครับว่า
เงินทั้งหมดจะแบ่งให้กับนักเรียนทั้งสามคนที่บาดเจ็บ
ส่วนที่เหลือนั้นจะนำไปให้กับสิทธิ์เก่าที่ตอนนี้กำลังเป็นมะเร็งอยู่
และก็จะมอบให้กับกิจกรรมต่างของโรงเรียนแทนนะครับ